ล่าสุดเนี่ยคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกล

อัดคลิปวีดีโอบอกความในใจ
แทนคำขอบคุณ สามร้อยยี่สิบสี่ เสียงที่โหวตให้
ในการเสนอชื่อเป็นนายกเมื่อ สิบสาม กรกฎาคม
แล้วก็ชื่นชมสวสิบสามคนที่มีความหาญกล้า
และขอบคุณประชาชนทุกคนทุกแรงใจแรงเชียร์
และขอโทษที่ยังทำได้ไม่สำเร็จ
เวลายังเหลือไม่มากก็จะพยายามทำให้เต็มที่
ลองดูคลิปความในใจจากคุณพิธาครับ
เป็นที่ชัดเจนว่าพรรคก้าวไกลไม่มีโอกาส
เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้จริงๆ
ผมพร้อมเปิดโอกาสให้ประเทศไทย
โดยเปิดทางให้พรรคอันดับสอง
คือพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลของพรรคร่วมรัฐบาล แปด พรรค
และผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลทุกคน
พร้อมสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
แต่กว่าจะถึงวันนั้น เราไม่ยอมแพ้แน่นอนครับ
และขอทุกคนมาร่วมกันต่อสู้เพื่อให้ได้จนถึงที่สุด คลิปที่เผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียนะครับ และคุณพิธาบอกว่าเวลาเนี่ยเหลือไม่มาก เหลือโอกาสอีกไม่กี่ครั้งที่ต้องร่วมสู้กันในสอง สองสมรภูมิ คือโหวตนายกวัน
โอกาสเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลได้จริงๆก็พร้อมเปิดทางให้เพื่อไทยเป็นแกนนำตั้งรัฐบาล
ร่วมกันจัดทำเอาไว้นี่นะฮะ
นายกจากทางพรรคเพื่อไทยด้วย

มีคุณอุ้งอิ๊งคุณเศรษฐาแล้วก็อาจารย์ชัยเกษม

แต่ใดนั้นเดี๋ยวก็ต้องติดตามอีกหนึ่งเรื่องด้วยว่า
เขายังคงจับมือร่วมกันแปดพัก
แต่ก่อนหน้านี้สวเขาก็บอกว่า
ถ้าเกิดยังมีก้าวไกลก็จะยังไม่โหวต เหมือนเดิม นะคะ เรื่องที่คณะ กรรมการ
ทีนี้คุณผู้ชมคะควันหลงอยู่เรื่องหนึ่ง

เหล่าบรรดาด้อมส้มเขาไม่ค่อยสบายใจ

เรื่องของวันโหวตนายกที่ผ่านมา

ทำไมคุณพิธาเหมือนเอามือขึ้นมาแบบ
จับตาลักษณะเหมือนป่าตาเอ๊ะ
ร้องไห้หรือเปล่าหรือเสียใจ
ในวันโหวตวันนั้นที่ตัวเองเนี่ยอาจจะโหวตไม่ผ่าน
ปรากฏว่าคุณพิธานะคะมีการโพสต์ ไอ จี Story ชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะคะ

คุณพิธาบอกว่าเป็นการหยอดตา
หยอดตาใส่คอนแท็กเลนส์ค่ะ
ไม่ได้ร้องไห้หรืออะไรแต่อย่างใด
แล้วยังยืนยันด้วยว่าสู้สุดความสามารถใจเต็มร้อย
นี่แหละค่ะคุณพิธาก็เอาภาพนี้ที่มีคนเอาไปลงผ่านโซเชียล
ก็เอามาแชร์อีกครั้งแล้วก็เอามาโพสต์อธิบายเอาไว้
บอกขอบคุณทุกกำลังใจนั่นเองนะคะ